เมื่อกี้นี่เป็นโครนผุดขึ้นมากลางทุ่งนา

แล้วถ้าเกิดว่าเราเจอน้ำผุดขึ้นมากลางกระเบื้อง

แตกหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาบอกว่าไม่มีท่อน้ำไม่มีท่อปลาปลาแถวนี้ด้วยนะ

คุณผู้ชมดูนะคะเนี่ยชาวบ้านเขาแห่กันมาเพียบเลย
เพราะเขาได้ยินข่าวว่าน้ำมันผุดออกมาจากซอกกระเบื้องแบบนี้

สิ่งที่น่าแปลกคือโผล่ขึ้นมาจากกระเบื้องโบสถ์
อยู่ที่วัดราชสามัคคีนะคะตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองมุกดาหาร

ชาวบ้านในระแวกนั้นเนี่ยแตกตื่นกันยกใหญ่เลย
คือไม่มีใครเคยเห็นน้ำผุดซอกกระเบื้องแบบนี้
ชาวบ้านเนี่ยเขามาดูเขาก็เชื่อกันว่าเป็นน้ำมนศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
ก็จุดทูปขอพรเอามาลูบหัวกรอกกลับบ้านกันไปบ้างอาบบ้างอะไรบ้าง

เขาเชื่อกันแบบนี้แต่ก็มีการตั้งข้อสงสัยเหมือนกันนะว่า
เอ๊ะเหมือนที่คุณชนะบอกมาจากท่อประปาแตกหรือเปล่า

ไปฟังเสียงของผู้ใหญ่กันค่ะ
บ่เคยเดินประปา เป็นบ่อน้ำเก่ามีบ่ บ่อน้ำเก่าจะอยู่บาดาลเก่าอยู่บางนั่นครับอยู่มุมนั่น เขาบอกว่าตรงนี้ไม่มีท่อประปาท่อประปาจะอยู่มุมตรงนู้นนะคะ

ผู้ใหญ่บ้านคือเขาก็ออกมาให้ข้อมูลนะคะ

แล้วก็มีการลื้อออกสร้างบทใหม่แทนนะคะ
ชาวบ้านที่และช่างที่มาสร้างเนี่ยเขายืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า
ตรงนี้ไม่มีการต่อท่อประปามา

นะคะไม่รู้ว่าน้ำที่ผุดออกมาเนี่ยมันมาจากไหน
ส่วนทางเจ้าอาวาสเนี่ยท่านก็บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ท่านพยายามบอกพยายามขอร้องชาวบ้านแล้วนะว่า
อย่าดื่มกินขอตรวจสอบก่อน
ล่าสุดเนี่ยได้แจ้งไปยังนายอำเภอมุกดาหารแล้วนะคะ
เพื่อประสานไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
มาตรวจสอบอีกทีว่าน้ำผุดกระเบื้องโบสถ์เนี่ยมาจากไหนกันแน่
กินได้หรือไม่ได้ยังไง
แต่อยากให้พี่ป้าน้าอาใจเย็นกันก่อนนะ
อย่าเพิ่งดื่มกินน้ำที่มันผุดออกมาจากซอกกระเบื้องแบบนี้
เพราะเรายังไม่รู้แหล่งที่มาของน้ำเลยว่า
น้ำเนี่ยมันผุดมาจากไหน
มันมีท่อหรือมันไม่มีท่อจริงน้อยเท็จแค่ไหนอะไรยังไง
อย่าเพิ่งตื่นตกใจกันไป
รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อนนะคะ